วัยรุ่นไล่ฟันคู่อริจนบาดเจ็บ

จุดไฟเผาปลาใส่คนเจ็บอีก
กะว่าจะให้ตายทั้งเป็นให้โดนไฟคลอก
โชคดีว่าเขาไหวตัวทันวิ่งหนีนะฮะ

ล่าสุดวันนี้มีความคืบหน้าแล้วนะครับ

ทุ่มยี่สิบสามนาที

ตามข้อมูลที่เห็นมุมขวาบนของจอ
คุณผู้ชมครับวงจรปิดนี้จะเห็นว่า
กลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุกว่า ยี่สิบ คน

ภายในตลาดสร้างใหม่แห่งหนึ่ง

ในพื้นที่อำเภอเมืองปฐุมธานีครับ

จากนั้นวงจรปิดภายในตลาด

ครับกำลังนั่งเล่นอยู่ระหว่างนั้นจู่ๆมีกลุ่มวัยรุ่นกว่า ยี่สิบ คน
ถืออาวุธมีดเข้ามาแล้วฟันคนเจ็บทั้งสองคน นี่ฮะมาแล้ว นี่นี่นี่
มาแล้วครับเห็นไหมเขากำอะไรไว้ในมือเนี่ยวิ่ง กันเข้ามาเลยอะ
ทางนู้นคนหนึ่งทางนี้คนหนึ่ง แล้วนัวกันอยู่ด้านขวาของจอครับ ค่ะ
ล้อมหน้าล้อมหลังนี่กระชากเสื้อแล้วน่ะ โอ้โห เนี่ยครับ คนเจ็บจะเดินหนีไม่ยอม
โอ้โหทุกคนมาพร้อมกับอาวุธในมือหมดเลยเหรอเนี่ย แล้วทุกคนอยู่ในท่าเดียวกันคือ
เงื้อสูงแล้วฟาดอะค่ะแล้วนั่นมีดนะคะ เหมือนมาฟันลงคนละทีสองที
มีคนจุดไฟแล้วปลาลงเลยครับ ลงตรงที่มีคนเจ็บนอนอยู่โอ้โห อืม ปาใส่
คนอะ ขวาปลาลงครั้งหนึ่งซ้ายปลาลงอีกครั้งหนึ่งแล้วไฟลุกท่วมแบบนี้ครับ
นี่ฮะหลักฐาน ระยะเวลาผ่านไปเพียงแค่ นาทีเศษๆเองนะจาก
ตอนห้าทุ่มยี่สิบสามที่เขามาถึงเนี่ย แล้วก็ไล่ฟันกันหลังจาก ค่ะ
นั้นพอห้าทุ่มยี่สิบสี่ไฟลุกวาบเลยครับ ปา ระเบิดไฟใส่คนเจ็บ โชค
ดีครับ ว่าปอนและบาสสองคนนั้นไหวตัวทันรีบลุกขึ้นแล้ววิ่ง
หนีตายรอดหวุดหวิดถ้าหนีไม่ทันนะ ไม่อยากคิดเลยค่ะ วงจรปิดอีกมุมครับลอง
ดูกันต่อครับมิ้นคุณผู้ชมกลุ่มคนก่อเหตุถือมีดเข้าไปทำ
ร้ายเสร็จปั๊บปลาขวดระเบิดเสร็จปุ๊บ ภาพวงจรปิดมุมนี้
จะเห็นหลังเกิดเรื่องครับปอนและบอสวิ่งออกมาขอความช่วย
เหลือ ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อ
เหตุเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งตามออกมาด้วย ก็จะเห็นความวุ่นวายอยู่กลาง
ถนนแบบนี้นะครับ นี่ฮะ คือตามล่าไม่เลิก ไปดูวงจรปิดบริเวณสโมสรแห่งหนึ่ง
หมู่บ้านครับช่วงห้าทุ่ม ยี่สิบเจ็ดนาที จะเห็นว่าในปอนวิ่งเข้ามาสภาพคือลวด
ทั้งปอนและบอสเจ็บทั้งคู่ ตัวของบอสเนี่ยบาดเจ็บที่นิ้วนางข้างขวาเย็บห้าเข็ม
มือขวาเป็นแผลไฟไหม้ผิวหนังหลุดลอกครับ นี่คือบอสนะส่วนปอนที่บอกว่า
อายุเพียงแค่สิบห้าเนี่ยครับถูกฟันที่แขนและหัวเย็บไปกว่าสามสิบเข็ม
สภาพหนักเลยครับ นอกจากนี้เราได้คลิปวันที่เกิดเหตุ
ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกว่า ยี่สิบ คน ถือไม้เหล็กเข้าไปทำร้าย
ซึ่งคลิปนี้ในดิวเห็นว่าเป็นนกต่อเนี่ยถ่ายเอาไว้ได้
นี่คือภาพที่ถ่ายจากคลิปมือถือแล้วไม่ใช่ภาพวงจรปิดแล้ว นี่ก็เป็น
หลักฐานเด็ดที่เราได้มาเหมือนกันครับ แล้วหลักฐานเด็ดเหล่านี้จะกลายเป็น
หลักฐานสำคัญในการไขปริศนาของเหตุการณ์ทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมพวกคุณต้องมาทำรุนแรงกันขนาดนี้ พี่ตินักข่าวของเราครับคุณกิติศักดิ์
ลงพื้นที่พร้อมกับได้คลิปเสียงการพูดคุยกันหลังเกิดเรื่องเป็นคลิประหว่าง
พี่สาวของในบอสพี่สาวคนเจ็บ กับในตะ จะมีตัวละครเยอะหน่อยนะครับ ค่ะ
มิ้นคุณผู้ชม ตะเนี่ยเป็นคู่กรณีแล้วเห็นว่าเป็นฝ่ายมือฟันมีดลงไป อืม
พี่สาวของบอสคุยกับตะแล้วคลิปนั้นมีลักษณะเหมือนกับว่ามีการข่มขู่ด้วย
ว่าถ้าหากว่าฝ่ายคนเจ็บไม่ยอมจบ เรื่องถึงตำรวจเดี๋ยวได้เห็นดีกัน
ได้หลักฐานเด็ดเป็นคลิปนี้มาครับ
เกี่ยวกับตำรวจเองนะ ก็นั่นแหละ พี่กับครอบครัวพี่ไม่จบกับผมแน่ โอเคปะ

ถ้าเนี่ยผมอะไม่พี่อะไม่รู้พี่จะเอาไงนะแต่ถ้าผมอะไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับตำรวจอีกอะ
ผมกับพี่ไม่จบกันครอบครัวพี่อะโอเคนะ
ครอบครัวพี่กับผมมันไม่จบกันแน่ถ้าผมได้เข้าเข้าคุกอะ

ก็ยังมีครับทิ้งท้ายไว้นะฮะ
ถ้าเกิดเรื่องถึงตำรวจแล้วผมต้องเข้าคุกอีก
เรื่องผมและครอบครัวพี่ใช้ถึงครอบครัวเลยนะครับ
จากตอนแรกที่มีเรื่องกันเนี่ยไล่ตีไล่ฟันกันมีคนเจ็บสองคน
นี่เขาใช้คำว่าครอบครัวพี่ไม่จบแน่
ขณะเดียวกันครับภาพเหตุการณ์ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา
ซึ่งคาดว่าอันนั้นอาจจะเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ฝั่งคนก่อเหตุบุกมาทำร้ายในครั้งนี้
เพราะอะไรในคลิปจะได้ยินเสียงกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะฮะบุกขึ้นมา
ในพื้นที่ตัวเมืองปฐุมธานีครับ

โรงพยาบาล เบอร์ ร้อนตัวไม่ได้ มึงโทรแล้วให้มึงโทรให้ตำรวจมาเลยมึงโทรมาตอนเนี้ย แล้วแม่ก็เดินไม่ได้เนี่ย นะเดี๋ยววันนี้มึงไม่ออกมาแล้วเดี๋ยววันอื่นเจอกู
เนี่ยครับมีการเรียกขึ้นไอ้อย่างนู้นไอ้อย่างนี้เรียกให้ออกมาครับ
ในคลิปนี้จะได้ยินเสียงกลุ่มคนก่อเหตุพูดเชิงบังคับ
ให้บอสออกมาคุยซึ่งตอนนั้นบอสไม่ได้อยู่ห้องครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็เลยทะเลาะกับครอบครัวของในบอสแทน
เพราะจะได้ยินเสียงเหมือนเสียงผู้หญิงพูดสวนออกไป
หลังจากวัยรุ่นผู้ก่อเหตุถอยออกไปแล้ว
แม่ในบอสโทรศัพท์ไปบอกลูกครับบอกบอส
ว่าบอสมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะ
เขาพากันมาเคาะกระจกเคาะประตูแล้วก็เรียกให้บอสออกไป
คืนวันเดียวกันก็คือ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาครับ
กลุ่มของในปอนและในบอส บุกไปที่ห้องคู่กรณี

แล้วใช้มีดดาบและกระเป๋าฟาดใส่บานเกร็ด
ห้องของวัยรุ่นที่ก่อเหตุภาพหลักฐานนี้ครับ
แล้วก็พากันเดินออกไป นี่นะฮะ มาแล้ว
ฟาดแล้วครับ นี่คือหลักฐานเด็ดอีกเหมือนกัน
หลังจากนั้นในปอนและในบอสเนี่ยนะครับก็ถูกทำร้ายที่ตลาด
ที่เราเห็นกันไปในตอนแรกมีกลุ่มวัยรุ่นพากันมา
เอามีดมาฟันปลาระเบิดใส่แล้วเปลวไฟลุกพลึบขึ้นมา

ลานจอดรถบ้านเอื้ออาทรบ้านฉาง สิบสี่ พฤษภาคม
เห็นภาพกลุ่มของในปอนและในบอสเนี่ย
ยกพวกไปจุดไฟเผารถของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ซึ่งในภาพจะไม่เห็นตอนเผา
จะเห็นก็แค่เหมือนกับแสงไฟนะครับ
อันนี้เป็นหลักฐานที่พิติลงพื้นที่
แล้วก็ได้หลักฐานเหล่านี้มานะครับ

นี่ฮะคนในวงจรปิดที่เดินอยู่บริเวณลานจอดรถ
จากนั้นไม่นานครับจะเห็นว่ากลุ่มในปอนและในบอสเนี่ย

แล้วก็มีการชักปืนยิงกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุสองนัด
แล้วก็วิ่งหลบหนีครับในวงกลมสีแดง

ทำท่ายกมือขึ้นมาปั้งแล้วหนีครับ

ซึ่งเชื่อว่าที่มิ้นเห็นที่ผมเห็นคุณผู้ชมเห็น

และอาจจะมีข้อมูลเชิงลึกกว่านี้ด้วย
วันนี้กลุ่มคนเจ็บสี่คนพร้อมผู้ปกครองครับ
และหมอปลาเดินทางไปติดตามความคืบหน้าทางคดี
ที่โรงพักษ์สพเมืองปฐุมธานี
กลุ่มผู้ก่อเหตุมีทั้งหมด สิบสี่ คน
ตำรวจจับดำเนินคดีได้เพียงห้าคน
เขากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

เพราะว่าฝั่งของคนเจ็บที่โดนไล่ฟัน

เขาขอความช่วยเหลือไปที่หมอปลาด้วยนะครับ
ตอนนั้นมีการ ผู้ปกครองเนี่ย

หนึ่งในฝั่งของผู้ก่อเหตุมามอบตัว
แล้วเอาหลักฐานวงจรปิดมาแจ้งความกลับ

ทะเลาะเอาคืนกันไปเอาคืนกันมาหลายครั้ง
เนื่องจากเคยพักอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน

คุณเคยตีกันไปตีกันมารู้จักกันอยู่แล้วนี่

ตกลงทำความเข้าใจกันเคลียร์ใจกันหน่อย
สุดท้ายจะคุยเคลียร์ได้ไหม

นี่บอกยิงนั่นบอกไม่ได้ยิงนะอย่างนี้

คืออ้างว่าฝั่งนู้นเริ่มก่อน
ฝั่งนู้นก็เลยบอกว่าฝั่งนั้นนั่นแหละเริ่มก่อน

สุดท้ายผู้กำกับการสพเมืองปฐุมธานี

ได้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุบางส่วนไปแล้ว

ผู้ที่ร่วมก่อเหตุมี สิบสี่ คน

เล่าให้ฟังว่าช่วงบ่ายวันที่
สาม พฤษภาคม ลูกชายกำลังเดินทางไปทำงาน
แล้วกลุ่มของคนเจ็บก็คือฝั่งปอนและบอส
มาพบแล้วจะยิงลูกก็เลยต้องวิ่งหนี
จากนั้นกลุ่มคนเจ็บส่งข้อความไปท้าทายรุ่นน้องที่รู้จักว่า

เหมือนกับเยาะเย้ย โอ้โหวิ่งไวจัง อืม
ก็เลยโมโหครับพอตกดึก
พาเพื่อนไปเจอกลุ่มคนเจ็บ
พบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
กำลังจะบุกเข้าไปทำร้ายผู้บาดเจ็บด้วยเหมือนกัน
ก็คืออาจจะมีคู่กรณีที่จองกระถิ่นอยู่แล้ว

เราถามตรงเลยครับเคยมีพฤติกรรมแบบนี้ ก็มีนะเพราะลูกเราไม่เราไม่ได้ว่าลูกเราคนคนดี

ส่วนของในปอนแล้วก็บอสนะครับ
บอกว่าจุดเริ่มต้นความขัดแย้งมันเกิดขึ้นเดือนมีนาคม
ฝั่งคนก่อเหตุไม่พอใจที่แฟนของในบอสไปมองหน้า
ว่าใครบีบแตรรถเสียงดัง ก็เลยตามมาที่ห้องพัก
จำได้ใช่ไหมครับที่ไปเคาะบานเกล็ดเคาะประตู
แล้วตะโกนเรียกออกมา เลยตามมาที่ห้องพัก ค่ะ
แล้วใช้ปืนจ่อเข้า เข้ามาผ่านบานเกล็ด
เดี๋ยวลองดูคลิปนั้นอีกสักครั้งก็ได้ครับ
คือก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์มาตะโกนเรียกที่ห้องพัก
ทะเลาะกันเพราะเสียงแตร รถ มีอะไรอะ
มองหน้าบีบแตรไม่พอใจตามมาทวงถาม
เฮ้ยอยู่ไหนออกมาคุยกันซิแล้วไม่เจอ
พอไม่เจอปั๊บบอสรู้เรื่องเพราะบอสไม่ได้อยู่ห้องที่ผมเล่าไป
แม่เป็นคนอยู่ห้องเลยโทรไปบอกว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
อสเลยโมโหพาเพื่อนไปถามกลุ่มคนก่อเหตุถึงหน้าห้องพัก
นั่นก็คือภาพเหตุการณ์ที่เอาของไปทุบบานเกร็ดจำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ หลักฐานเนี่ยภาพเหล่านี้มันจะเริ่มเชื่อมโยงกันแล้วนะคุณผู้ชม
เนี่ยฮะไม่เจอคน เพื่อนก็เลยใช้กระเป๋าฟาดไปเสียหายครับ
แล้วกลุ่มคนก่อเหตุก็เลยเรียกพวกมารุมทำร้ายใช้มีดจี้
เพื่อนในบอสเลยใช้ปืนยิงขู่ไปสองนัดโดนแขนคู่กรณีหนึ่งนัดก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เราได้ดูกันไปที่ลานจอดรถ
ที่เขามีการเดินไปดูสำรวจแล้วก็มีการยกปืนขึ้นมาแล้วก็วิ่งหนีกันไป
จนกระทั่ง สิบสาม พฤษภาคม ดิวที่ผมบอกตอนแรกเป็นคนโทรชวนให้ไปนั่งเล่นที่ตลาด
แต่จู่ๆดิวพากลุ่มคนก่อเหตุมาทำร้ายจนบาดเจ็บ นั่นก็เลยเป็นที่มาของคลิป
ที่ตลาดใหม่แห่งหนึ่งที่พวกเขานั้นนั่งอยู่ดีปรากฏว่ามีคนปรีเข้ามา
มาพร้อมอาวุธแล้วก็รุมทำร้าย
เขายืนยันว่ากลุ่มเขานั้นไม่ได้เผารถตามที่ถูกกล่าวหา
อันนี้คือคำชี้แจงฟังเพิ่มเติมครับ
ถ้าฟังผมผิดผมผมก็ยอมติดคุกอะพี่แต่ถ้าเขาผิดแล้วเขาไม่โดนอะไรเลยอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปต่อไงพี่ผม ไม่แต่หลังจากนี้เราจะยังแก้แค้นกันไปกัน ถ้าเขาไม่ติด
คุกกับผมแก้แน่ครับพี่ ถ้าเขาไม่โดนจับอะถ้าเขาผิดอะครับพี่แล้วเขาไม่โดนนะครับพี่เพราะถ้าผมผิด
ผมยอมติดครับพี่ ครับ แล้วถ้าเราไปแก้แค้นแล้วเราผิดเขานะแล้วเราติดแทนนะเราโอเคเหรอ ก็ได้ครับพี่ถ้าเขาไม่ติดถ้าเขาผิดตอนนี้ครับพี่
ครับพี่ถ้าผิดทั้งคู่ก็โดนทั้งคู่ไปเลยครับพี่ก็ไปเจอข้างในครับ
เราต้องการอะไรในเรื่องของการแก้แค้นเราต้องการอะไรเราต้องการอะไรครับ ผม
ผมอยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันมันไม่ควรนะพี่

สงสารแม่ครับเพราะทุกครั้งที่ผมจะทำผมจะบอกแม่ตลอดครับพี่
ผมไปทำอะไรมาตลอดผมไม่เคยโกหกแม่นะครับ
ต่อให้ผมไปทำเรื่องไม่ดีแค่ไหนผมจะบอกแม่ผมทุกอย่างครับพี่
ตายใช่ไหมครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ กลัวผมกลัว

แต่บางเหตุการณ์ผมหนีไม่ได้ครับพี่
ผมหนีไม่ได้ครับพี่
ฟังสัมภาษณ์แล้วคุณผู้ชมหลายคนคงจะตกใจเหมือนกันนะครับเนี่ย
คือถ้าผิดทั้งคู่โดนทั้งคู่ก็ไปเจอกันข้างใน
แต่ถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นผิดแล้วไม่ติดคุก

รูปแบบไหนแล้วเนี่ยแล้วมันจะจบยังไงครับเนี่ย
ฝั่งของคนเจ็บย้ำอีกครั้งว่าสองคนนี้ก็ยังอายุไม่เยอะนะ
อนและบอสเนี่ยปอนอายุสิบห้าบอสอายุสิบเก้าเองนะครับ
แม่ในบอสยืนยันว่าถ้าลูกฉันผิดจริง
พร้อมให้ดำเนินคดีเลยไม่ปกป้องด้วย
จะไม่มีประโยคคลาสสิกว่าลูกฉันเป็นคนดีแบบนั้นหรอก
หากฝ่ายของคู่กรณีผิดแล้วไม่ถูกลงโทษ
อันนี้ก็ต้องขอความเป็นธรรมด้วย
ถ้าฝั่งนั้นไม่ถูกดำเนินคดีฝ่ายของลูกชาย

เหมือนแม่ก็พอจะรู้ว่าลูกนั้นเป็นอย่างไร
รอติดตามความคืบหน้าครับเพราะตำรวจบอกเองว่า
ให้ความเป็นธรรมแน่นอนและจะมีการออกหมายจับเพิ่ม